ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มู
เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ก็พวกเราไปทำบุญกันมาไง นั่นไง
ก็พวกเราไปทำบุญทั้งวัดสะเกดวัดสุทัศน์อะ

เปล่ง เขาเรียกอะไรเปล่งเสียงแล้วแบบ มีพลัง ถูก
เรื่องอะไรที่มาจากใจต้องเสียงดัง
อาจารย์ปีนี้ยังต้องบูชาพญานาคอยู่ไหม

ใครเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะพญานาคคือเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ

นั่นไง นั่นไง เออเออเออ

ต้องบอกว่าหลายคนได้มีโอกาสไปทำบุญกันทั่วหน้า

บางคนบอกอู้ตายคนชั่วเขาทำชั่วกันทำไมเขารวยรวย
เราอะทำบุญทำกุศลเนี่ยยิ่งทำยิ่งจน
บุญเนี่ยมันก็มีตามหลักศาสนาต่าง

มันยังมีคริสต์อิสลามพามฮินดูซิก

บุญแต่ทำเบื้องต้นต้องสุขใจ

เพราะบุญมันไม่ใช่เป็นปริมาณที่เปรียบเทียบชั่งตวงได้นี่
เพราะฉะนั้นขอให้ทำบุญอย่าทำอย่างโง่
ว่าทำแล้วต้องได้ผลบุญเลยทันที

หลักของบุญนั้นมีอยู่สิบประการ
ตามหลักบุญกริยาวัตถุสิบประการ

ห้าให้ธรรมะเป็นทาน
ทำความคิดความเห็นให้ชอบให้ควร

มันมีหลายข้อเพราะฉะนั้นการทำบุญในหมวดทานเนี่ย
มันก็ทำกับวัดพระเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของโลก
หมายถึงว่าพระและวัดเนี่ยเป็นที่ปฏิบัติ
สืบศาสนธรรมในองค์พระสัมมามันแปลว่า
เราไปทำกับวัดเราสร้างวัดสร้างวัดสร้างโบสถสร้างวิหาร
พระรูปนี้ไม่ดีมีไหมมีสิทธิ์ไม่ดี
แต่ก็ต้องมีพระรูปใหม่ที่ดีเพราะวัดย่อมเป็นศาสนสมบัติที่ไว้สืบศาสนธรรม
วัดไม่ใช่ที่ที่จะเป็นที่ที่ทำอากุศล
เป็นที่ที่ให้คนไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรม
เป็นสถานที่เป็นมงคลจึงเป็นเนื้อนา
เหมือนนาที่เป็นดินที่มีเนื้อดี
ศรัทธาของเราเปรียบเสมือนเม็ดข้าวที่ไปหวานการทำบุญเหมือนเป็นหวานมันก็ขึ้นดี
บุญเนี่ยมันมีหมวดแรกเรียกว่าทาน ทานอาจจะทำกับวัดก็เรียกทานเรียกสังฆทาน
ตักบาทเป็นทานแต่ทำบุญกับโรงพยาบาลก็เรียกเป็นทาน
แต่ทานในเรื่องนี้เรียกว่า อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้ยาก
ได้บุญเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันไหมอันไหนได้บุญมากบุญน้อยหรือยังไง
ตามหลักพุทธศาสนาว่าเรื่องของเรื่องของบุญนะบุญกิริยาวัตถุสิบเนี่ย
เราพูดถึงปูตุชนคนธรรมดาเพราะว่าพระอริยสงฆ์ท่านไม่เน้นมาในทางนี้
ถ้าเน้นให้คนปล่อยวางและไปสู่มรรคผลนิพพาน
นั่นแปลว่าท่านปฏิบัติในเรื่องพวกนี้จนครบแล้ว
มันมีหลักอยู่ว่าหลักในการทำบุญ
มันขึ้นอยู่กับหลักแรกของพุทธศาสนาว่า
ต้องเป็นไปต้องเป็นไปตามอนุปุพิกถาคือบุคคลผู้เกิดในโลกนี้
ต้องประกอบด้วยการให้ทานจงถึงที่สุด
ต้องประกอบด้วยการเป็นผู้มีศีลจนถึงที่สุด
พระพุทธองค์เนี่ยยังต้องเวียนเกิดเป็นมนุษย์
เป็นสัตว์ตั้งห้าร้อยชาติเพื่อสะสมบารมีเรียกบารมีโพธิสัตว์
ดังนั้นในขณะที่เราเป็นปุตุชนที่ยังเวียนไปเนี่ย
แปลว่าต้องสะสมและต้องรวยให้ได้สักครั้งหนึ่งในชาตินี้จนเบื่อความรวย
มีความสุขให้มากสักครั้งหนึ่งที่จนเบื่อหน่าย

ก็ต้องสร้างบุญไงบุญที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือต้องสร้างบุญที่ว่าในเรื่องของ
อานิสงส์แห่งบุญการสร้างบุญที่ปรารถนาในสิ่งใด
ให้ทำอย่างนี้หนึ่งต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน
ในปัจจุบันอาการ สองจะต้องมีศีลกำกับในบุญนั้นไม่ใช่ว่า
ฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าแมวแล้วไปทำบุญ
หมายว่า ไม่ได้มันควรจะทำบุญในหลักที่ไม่ไปทำลายชีวิตใครไม่ได้อืม
ต้องมีศีลเป็นเครื่องกำกับในบุญ และบุญ นั้นไม่ใช่ไปปล้นมาเอออยาก อ๋อ
พรุ่งนี้อยากจะทำบุญใหญ่ไปป้นร้านทองเอามาทำบุญไม่ได้
มันจะต้องเป็นบุญอันเกิดจากผู้ให้มีความบริสุทธิ์และพร้อมในการทำ
ผู้รับฝ่ายสงฆ์ต้องศีลบริบูรณ์พร้อมจึงต้องเลือกพระเลือกวัด

ต้องเลือกพระเลือกวัดที่มีศีลงามทำงามเฝ้าดูปฏิบัติแล้ว
คิดแล้วไต่ตรองแล้วดูแล้วเห็นแล้วว่าเออพระวัดนี้ศีลงามทำงาม
มีอาจาระคือกิริยางาม
เมื่อไปทำก็ทำด้วยศรัทธาตามกำลังไม่ทำจนหมดตัวจนเดือดร้อนพี่น้องญาติ

ทำสิบล้านกับสิบบาทต่างกันไหมได้ผลบุญเนี่ย

หนึ่ง ต่างกันในแง่ที่ว่าถ้าผู้ที่ทำบุญด้วยเงินสิบล้าน
แล้วเขามีศรัทธาอันสูงสุด มีศรัทธาที่ปราณีตว่า
ในขณะนี้พระพุทธรูปรอบในพระอุโบสถชำรุดทรุดโทรม
เราจะบูรณปฏิสังขรก็ไปกราบบอกพระ
และไม่เอาหน้าตาไม่เอาชื่อเสียงบุญเขาได้เต็มที่เต็มเปี่ยมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
และมากกว่าคนที่ทำบุญด้วยเงินสิบบาท
ถึงจะทำเต็มที่เต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาทำมากทำเต็มที่
แต่ถ้าคนมีเงินหมื่นล้านและทำบุญร้อยล้าน
แต่เดี๋ยวเอาไปหักภาษีเดี๋ยวเอาไว้ให้ได้หน้า
มันก็ไม่ได้ผลบุญหรอกแต่ถ้าเกิดคนมีเงินอยู่ร้อยบาท
เรามีเงินร้อยบาทวันนี้เราจำเป็นต้องใช้แค่ห้าสิบบาท
เราจะเจียดเงินทำบุญสักยี่สิบบาทนี่เป็นเงินที่เกิดจากหยาดเหงื่อและแรงกายของเรา
ที่เป็นเงินบริสุทธิ์พระคุณเจ้าเจ้าขาเงินนี้ฉันเป็นแม่บ้าน
ได้เงินนี้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายขอบริจาคทำบุญตามกำลังยี่สิบบาทนะเจ้าคะ
บุญมากมายมหาศาลเหมือนกันปริมาณมากสูงสุดเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกับเงินสิบล้านเลยเลยนะ ได้ยิ่งใหญ่แต่มันหมายถึงว่าต้องเกิดจากเงินบริสุทธิ์
อันเกิดจากแรงกายสติปัญญาและต้องทำกับผู้บริสุทธิ์ ทำผ้าป่าทำกฐิน
บุญมีความแตกต่างกันในรายละเอียดของบุญแต่เพราะผลมันเนี่ยมันเป็นผลที่เราไม่สามารถจะเห็นฉับพลัน
คือผมพูดหลายครั้งคนทำบุญจะต้องมีศรัทธาศรัทธาเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ในข้อที่หนึ่งเลยนะ
คุณมดดำมีแสนล้านตายจากโลกนี้ไปจบเลย แต่อริยทรัพย์ศรัทธาศรัทธาก็คือความศรัทธาในเรื่องความดีงาม
เป็นหนึ่งในทรัพย์เรียกว่าอริยทรัพย์โจรป้นไม่ได้ตายไปเนี่ย ก็เป็นบุญส่วนตัว
สังเกตไหมคุณหนุ่ม ในแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ที่มีพระกษัตริย์ปกครอง
ที่จิตแตกกระสานสั้นกระเซ็นบ้านแตกสลายขาดเมื่อกู้ชาติสร้างเบือนสร้างบ้านแปลงเมืองต้องสร้างหลักศาสนา
ซึ่งเป็นศาสนสถานเพื่อสืบศาสนธรรมในศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นของศาสนาพุทธของศาสนาอิสลามพราหมณ์ฮินดู
ปฏิบัติธรรมของสงฆ์ ใช้ที่เป็นที่สวดมนต์ทำวัด
ลงปฏิโมกบวชแปลว่าโบสถ์เป็นเนื้อนาบุญที่ดีของผู้สร้างโบสถ์

หากคุณหนุ่มเป็นผู้ร่วมสร้างโบสถ์นี้แม้แต่เงินหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาท
หมื่นบาทแสนบาทหรือจัวอันหนึ่งหรืออะไรก็ตามทีพาดวาบในบท
ทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เกิดพลังบุญตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเมื่อคนสร้างโบสถ์ร่วมบุญสร้างโบสถอธิษฐานไว้ว่า
จากนี้สืบไปบุญที่ข้าพเจ้าสร้างพระโบสถนี้
บุญที่ข้าพเจ้าสร้างสาราการประเรียนนี้
ที่ข้าพเจ้าสร้างพระปฏิมานี้ใครผู้ใด
พระสงฆ์องค์ใดมาใช้ในที่
ข้าพเจ้าได้ร่วมบุญสร้างเป็นประธานจัดสร้าง
ขอให้อนิสงส์แห่งบุญที่เกิดขึ้นในทุกวาระ
แห่งการใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นจงเป็นบุญสำเร็จถึงข้าพเจ้า
พระปฏิมานี้ข้าพเจ้าบริจาคทองคำเงินสร้าง
ผู้ใดมากราบและอธิษฐานอันสิ่งที่เป็นมงคล
พรนั้นจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วยไปตลอดกาลเป็นไง
เห็นภาพยัง แล้วถ้าสมมุติเราทำฐานพระ
ถวายพระโมคคลาพระสารีบุตรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นอัค
อัคระสาวกซ้ายฝาหมายถึงว่าพระพุทธองค์เนี่ย
มีพระคาระสาวกซ้ายขวาเป็นพระสาริบุตรกับโมคารณะ
พระสาริบุตรเป็นอัคระเป็นพระสาวกที่เด่นเรื่องปัญญา
พระโมคารณะเป็นผู้ที่เด่นเรื่องฤทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใครที่ไปทำบุญสร้างไม่ว่าจะองค์พระโมคคณะสารีบุตร
และอธิษฐานว่าสาธุข้าพเจ้าขอสร้างองค์พระโมคครณะสารีบุตร
ไว้เป็นที่อธิษฐานสการะบูชาระลึกนึกถึงคุณความดี
ขอมงคลบุญบารมีแห่งพระโมคารณะ
มงคลบุญความดีเป็นมงคลที่พระสาริบุตรมี
เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าในทุกวาระการจากนี้ไปที่เวียนเกิด
จนกว่าจะได้มรรคผลนิพพานมันก็จะเป็นกำลังให้เราว่า

เขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตของเราแน่นฐานดีให้สร้างฐานพระนี้จริงไหมฮะ
นั่นเป็นความเชื่อแล้วคนมันก็ไปตะบี้ตะบันสร้างสร้างฐานพระ
อะไรที่มันขาดไปทำเนี่ยคุณมดดำไปเห็นพระพุทธรูปชำรุดไปขอซ่อมเออได้
ไม่ใช่ว่าตอนนี้ก็ไปจ้องสร้างซ่องคือบางทีมันไม่ได้ขาดแล้วไปทำในสิ่งที่มันไม่ขาดมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์
ไหม ส่วนส่วนกระถิ่นกระถิ่นผ้าป่าคือกระถิ่นผ้าป่าเนี่ยเป็นบุญสามัคคีหมายความว่า
องค์กรองค์กรหนึ่งนะสมมุติว่าองค์กรบริษัทของมดดำ
ทำไมลูกน้องบริวารมันทะเลาะกันตลอดเวลาไม่สามัคคีทำไมมดดำไม่ตั้งตนเป็นองค์ประธานทอดกฐินหรือพระป่า
แล้วตนเองเป็นองค์ต้นแล้วคนอื่นก็จะมาร่วมห้าบาทสิบบาทเอาปลากระป๋องเอาผ้าเอาอะไรมาร่วม
แล้วไปทอดถวายเวลาถวายกฐินไปยังวัดวัดหนึ่งพระป่าไปยังที่ที่หนึ่งถือว่าเป็นมหามงคลบุญสามัคคี
เราจะสามารถอธิษฐานได้ว่าขอท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญในวันนี้ในวาระนี้ในกฐินสามัคคีนี้
ในพระป่าสามัคคีนี้จงได้รับผลบุญโดยทั่วหน้ากันให้มีสติปัญญาให้มีความซื่อสัตย์ให้มีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แล้วสำเร็จกิจในทุกประการ
เราก็จะเป็นผู้มีบริวารมีมิตรมีเพื่อนคนที่ไม่ค่อยชอบทำ กฐินผ้าป่าเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมีมิตรไม่ค่อยมีเพื่อน
เป็นคนที่ขาดคนดีช่วยเหลืองาน ขาดขาดกรยามิตรช่วยเกื้อกูล
เข้าใจยัง อ้าวโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเด็ดๆวันนี้นะฮะที่เรามาบอกกัน
ก็จะไม่ให้อาจารย์เป็นส่วนหนึ่งในช่วยหาคำตอบให้กับพวกเขา

ยินดีไหม นะฮะ
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนะครับที่นำเสนอไปนะครับ
จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ใจของคุณนะครับ

หมูตัวพ่อหมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน